มาต่อกันที่ความแซ่บของกระแตอาสยามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำวันที่ ยี่สิบสาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นี้บอกเลยว่าโอ้โหแซ่บสะท้านเลยค่ะ
เพราะว่ากระแตขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในคอลัมน์มาลัยไทยรัฐค่ะคุณผู้ชม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นความแซ่บแบบไฟลุกของกระแตอาสยามมาแล้วผ่านช่องทางโซเชียลของเธอต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะชุดว่ายน้ำกับหุ่นปังๆของเธอเนี่ยคุณผู้ชมดู
ล่าสุดค่ะคอลัมน์มาลัยไทยรัฐของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้เปิดเลยจ้ะเปิดพื้นที่ให้สาวกระแตได้โชว์ความปั๊วความปังอย่างเต็มที่แถมยังมีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับความแซ่บของเธออีกด้วยเธอบอกว่าเธอชอบนะที่จะทำให้ตัวเองดูเซ็กซี่ตลอดเวลา

มาคอมเมนต์รูปของเธอบอกว่าสมัยก่อนถ่ายแบบนี้ได้เงินจ้าแม่โขงจ้า ซึ่งเธอ เองก็เข้าไปตอบกลับแบบยาวเหยียดพร้อมกับแคปมาโพสต์นะคะเธอตอบกลับไปว่าแล้วรู้ได้ยังไงคะว่าถ่ายแล้วไม่ได้เงินเซต นี้ตราถ่ายของมาลัยไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ แถมเธอยังฟาดกลับต่อเนื่องแเอ อ นี่ เออ บบจุกๆอีกว่าถ่ายแบบนี้มันเดือดร้อนใครเหรอคะถ้า ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์เลยดีกว่าถ้าอยาก แนะนำคนอื่ นี่ เออ
เจตนาแบบนี้กรุณาดูแลเงินในกระเป๋าตัวเองให้ดีก่อนนะคะ โอ้โหแซ่บเบอร์แรง ใช่ค่ะและที่เห็นว่าเธอเป็นสาวแซ่บมั่นใจแบบนี้เนี่ย
เรื่องความรักของเธอเธอบอกเลยนะคะว่า
จะเปิดตัวก็ต่อเมื่อพร้อมแต่งเท่านั้น
มองว่าไม่เกินสามปีนี้พร้อมแต่งแน่นอน
เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแบบชัดเจนมากนะ
ใช่ค่ะเป็นคนตั้งเป้าชัดเจนนะ
แล้วก็ชัดเจนในความตัวตนของตัวเอง
ใช่เพราะฉะนั้นใครจะเข้าไปคอมเมนต์อะไรนะ

อันนี้เป็นสิ่งที่น้องเตือนเอาไว้
ไม่ใช่อะไรหลายในไอจีของดาราก็เหมือนกัน
คอมเมนต์ก็เบาๆ กันนะคะไทยรัฐ เตือน อยู่เสมอ มันเป็นพื้นที่ส่วน ตัว